เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมคะ

วันที่สิบห้าก็วันอาทิตย์พรุ่งนี้วันที่สิบหก

ไปดูเรื่องราวของโชคลาภความเชื่อกันหน่อยละกัน
ไปที่วัดดังวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมนะคะ

แห่แหนกันไปหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ในการดนบันดาลสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้
โดยเฉพาะตาทองนิ้วรายที่โจทย์จันทร์กล่าวขานกันนะคะ

โดยนางสาวรัดดาวันพลรำอายุสามสิบเก้าปี
เธอเป็น สาว โรงงาน ย่าน พระรามสอง แสมดำ กรุงเทพ นะคะ ค่ะ เอ่อ ใน รอบที่ผ่านมา เป็นไงบ้างคะ
ก็ไปร่วมทำบุญที่นั่น
ไปขอโชคขอลาบจากตาทองนิ้วรายด้วย
บอกว่าบรรดาเพื่อนคนที่ทำงานด้วยกันเนี่ย

ที่มันมีหยดน้ำตาเทียนลอยอยู่เนี่ยค่ะ

เธอบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยก็วิเคราะห์พิจารณาดูแล้วนะคะ
ก็เห็นว่าน้ำตาเทียนครั้งนี้
เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเป็นตัวเลขอะไร
ครับ เนี่ยคุณผู้ชมเช่นเดียวกับแผงลอตเตอรี่
ที่ตั้งขายอยู่รอบวัดเกือบร้อยแผงนะคะ
ก็ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ
หยดน้ำตาเทียนที่เห็นเนี่ยมันคือ

นั่นก็คือเลขเก้าสามเจ็ด แปดสามเจ็ดนะคะ

คือมันเป็นภาพที่เห็นชัดกันอยู่แล้วแล้วก็ว่ากันไปตามที่เห็น

แต่มีตัวหนึ่งมันอยู่ลึกเป็นมิติเข้าไป
ใช้สมาธิเพ่งนิดหนึ่งนะคะ
แล้วก็จะมีการออกสลากวันจันนี้ใช่ไหมคะ
เขาก็บอกว่าเลขที่น่าจะเกี่ยวข้องก็คือเลขเก้าเลข๓
เขาคือเหมือนกับว่าอำนวยความสะดวกอะ
ให้กับผู้ที่สนใจ เขียนติดไว้หน้าแผงเลยไงคุณ

กำแพงเพชรหลังจากมีตะเคียนทองสามพี่น้อง
โผล่ขึ้นมาไม่กี่วันก่อนนี่เองนะฮะ
แต่ปรากฏว่ามีตะเคียนโผล่ขึ้นมาเพิ่มอีกเจ็ดต้น
รวมเป็นสิบต้นแล้วนะครับ

เคยให้โชคเลขเด็ดงวดที่ผ่านมาคือ แปด สาม

แล้วก็สำหรับตะเคียนอีกเจ็ดต้นที่เพิ่งโผล่ขึ้นมา

มีหนึ่งต้นที่เป็นตะเคียนตกน้ำมันด้วยนะคุณนะ
โดยยกทั้งเจ็ดต้นขึ้นมาไว้ที่วัดอ่างทองพัฒนาตำบลวังไส
อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร

ก็เลยโอ้โหมีต้นตะเคียนเยอะเลยสิบต้น
ส่วนนี้คุณ คุณเห็นไหม งูสิฮะ อะไรคะ โอ้งู
ตอนที่เขาทำพิธียกต้นตะเคียนมารวมกันเป็น๑๐ต้น
ปรากฏว่ามีงูความยาวประมาณ สองถึงสาม เมตร
ลำตัวเขาบอกสีทองเลยเลื้อยขึ้นมาจากโพรงไม้ตะเคียน
ชูคอเหมือนกำลังร่ายรำดีอกดีใจ
ที่ได้ขึ้นมาอยู่ที่วัดแห่งนี้
และชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่คุณดูสิ
คือเขาพันเขาเกี่ยวเขาเลื้อยอะเนอะ ชาวบ้านฮือฮานะฮะ

แล้วก็คนขับรถแบ็คโฮที่เคลื่อนย้ายต้นตะเคียนมา
เล่าให้ฟังบอกว่าเคยเจออาถรรพ์มาก่อนนะ
โดยคนขับรถแบ็คโฮเจองูจ้องหน้า
เหรอคืองูมันจ้องหน้าคนขับรถแบ็คโฮ

บอกว่ากลับบ้านไปเป็นไข้เลย
ต้องมาจุดทูบขอขมา

แล้วเราจะเลี่ยงยัง ไงถ้าเกิดว่างูจ้องหน้าเราต้องแบบหลบตาเหรอ? ถ้าเรา บ่อยากไป

คือตอนเขาไปยกต้นคือเจองูงูจ้องหน้าน่ะ
เขาก็เลยบอกเป็นไข้เขาเลยต้องมาขอขมา
ตอนที่มาทำพิธีนะแล้วพอทำพิธีกัน

เลยงวดนี้นะชาวบ้านก็ได้เลขเด็ดไปสองชุดฮะ
หนึ่งแปดเก้าสี่หกสี่ กับอีกชุดก็คือทะเบียนรถ

เนี่ยนะฮะที่ยก
แม่ตะเคียนรอบใหม่อีกเจ็ดต้นคือทะเบียนนี้ครับ
ซูมเอาอีกนิดนะ นี่ฮะ แปดสองสามเก้าเก้าศูนย์นะ ลุ้นเหรอ มาแล้ว แหมลุ้นจัง แล้วแต่ใครจะเชื่อใครจะเสี่ยงแล้วกันเนาะ ใช่ค่ะนี่เมื่อกี้เห็นคุณสืบสกุลพาไปดูงูแล้วใช่ไหม
ฉันอยากพาไปดูงูอีกเหมือนกันค่ะ
คราวนี้เป็นงูจงอางสองตัว
คือเขาผสมพันธุ์กันนะคุณผู้ชม
อยู่ในบ้านเลขที่สองห้าสามหมู่หนึ่ง
ที่ตำบลคองภูลอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรี
แล้วเจ้าหน้าที่เขามาช่วยกันจับครึ่งชั่วโมง

ตัวนี้เขาก็เลยเอามาวัดความยาว
ปรากฏว่ายาวประมาณสามเมตรกว่า

ใช่ใส่กระสอบแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
เจ้าของบ้านก็คือพี่สมชายแก้วขาวอายุสี่สิบสี่ปี

เขาก็ไปนอนขดตัวพันกันอยู่ในห้องครัวหลังบ้าน

ซึ่งก็มีการไล่ให้มันกลับเข้าป่าไปนะ
แต่รอบนี้เหมือนกับเขากลับมาพอดรักกันที่เดิมอีกค่ะ
แล้วก็เลยกลัวว่าจะมาทำร้ายคนในบ้าน
เพราะว่าคนในบ้านเด็กก็มีผู้สูงอายุก็อยู่ด้วย

แต่ว่ารอบนี้ขอไปปล่อยไกลเลยได้ไหม

เมืองพยาวไปดูภายในวัดบ้านต่อมใต้

ว่ามีเหมือนพระพุทธรูปโผล่ออกมา
กลางลำต้นของต้นโพโบราณเนี่ยคุณตรงนี้
และต้นโพนี้เขาบอกมีอายุเกือบห้าร้อยปี

เพราะว่าคนที่มากราบไหว้บูชา
แล้วก็เอาแป้งมาโรยตรงต้นโพโบราณนี้ด้วย
ก็เห็นเลขเขาบอกเห็นอย่างชัดเจนสามตัว

ขณะเดียวกันก็ได้มีเด็กชายตัวเล็กอายุประมาณสามขวบ
มากับคุณยายครับมองเห็นตัวเลขสามตัวบน
ของต้นโพที่ใกล้กับพระพุทธรูปเลยเป็นตัวเลข หนึ่งสี่แปด ทำให้ผู้คนที่อยู่บริเวณใกล้ๆเนี่ยพากันฮือฮาแล้วก็รีบจดเลขที่เด็กบอก

ชี้ใหญ่เลยตรงนี้ครับตรงนี้ครับยายยายเห็นไหมครับ
นับถือคนที่เขาวิเคราะห์ตัวเลขเป็นจริงนะ

ใช่แล้วก็ไม่ได้ถูกทุกคน เอาจริงนะฮะก็ ใช่
ซื้อสลากกินแบ่งก็ถือว่า

คนซื้อสลากทุกคนถือว่าเป็นผู้ให้
ทีนี้ก็ต้องดูว่าจะจัดสรรปันส่วนไปให้ไปช่วยเหลืออะไร
นักสลากเขาก็มีโครงการกิจกรรมดีไปช่วยเหลือสาธารณประโยชน
ช่วยเหลือสังคมนะฮะแล้วก็คนที่ซื้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ให้ในการช่วยเหลือสังคมด้วย
อันนี้ถ้าใครดูข่าวพวกเราแล้วไปซื้อ
เพราะฉะนั้นดูข่าวกันต่อไปที่วัดป่าพุทธมงคล

ชาวบ้านนำเครื่องเส้นไหว้ไปเส้นไหว้ต้นปาม
ยืนต้นตายมาประมาณสามเดือน

แต่ว่ามันแตกยอดออกมาใหม่ค่ะ
โดยแทงยอดออกมาทำมุม สี่สิบห้า องศายาวประมาณ หนึ่ง ฟุต

รูปร่างยอดปาล์มเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นแบบนี้เออ
หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเหมือนคุณสืบสกุลนี่แหละ
เขาก็เลยจัดเครื่องเส้นไหว้มาบวงสวงตามความเชื่อ

ขณะที่ประกอบพิธีนั้นมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น

มีการออกลีลาลวดลายร่ายรำแปลก
เขาบอกว่าเหมือนพญานาคเล่นน้ำครับ
แล้วยังมีการเปล่งสำเนียงแปลกที่ฟังแล้ว

ซึ่งอ้างว่าเป็นบริวารปู่พญานาคศรีสุโธและย่าศรีปฐุมาม

แล้วจะให้โชคลาภกับชาวบ้านที่เลื่อมสายศรัทธา

ใช่ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูน้องวงโปรงลาง
น้องนักเรียนวงโปรงลางนาคาคำชโนธ
ของโรงเรียนบ้านดุงวิทยาที่บ้านดุงหน่อยค่ะคุณผู้ชม
น้องเนี่ยเขาไปทำพิธีแก้บนที่วังนาคินที่คำชโนธเนี่ยนะ
เพราะว่าน้องเขาไปคว้ารางวัลวงโปรงลางชนะเลิศ
ถ้วยพระราชทานประเภทขอได้เงินรางวัลมา

สุดยอดพอทำพิธีแก้บนเสร็จแล้วก็รำบวงสวงถวายพ่อปู่แม่ย่า
แล้วน้องส่วนหนึ่งเนี่ยนะพ่อแม่น้องก็บอกว่า
ลูก ไปถึงคำชโนธแล้ว
อย่าลืมนะเอาตัวเลขมาฝากพ่อแม่ด้วยนะลูกเอ้ย

บางคนบอกว่าเห็นเป็นเหมือนพญานาค

เหมือนมองมุมนี้อาจจะเหมือนเลขหกกับเลขหนึ่งไทย

ซึ่งทีนี้เขาก็เชื่อมโยง
เพราะว่าไปตรงกับทะเบียนรถที่พาน้องมาแสดง
คุณผู้ชมดูสิเห็นไหมเลขสองตัวท้าย

อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
ปิดท้ายที่บริเวณหลังบ้าน
เลขที่ สามร้อยสามสิบสาม นี่บ้านเลขที่ดีนะ

ตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
ชาวบ้านแห่ขอหวยขออภัย

ขอเลขจากต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์โบราณ

แล้วก็ถูกเลขเด็ดมาแล้วสามงวด
ก่อนวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลวันจันนี้
ดังนั้นชาวบ้านก็เลยใช้จังหวะนี้แหละฮะสุดสัปดาห์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็นำดอกไม้ทุบเทียนพร้อม
เครื่องเส้นไหว้แต่งขันห้าประกอบพิธี
ขอตัวเลขตามความเชื่อนะครับ
แล้วก็หาตัวเลขไปเสี่ยงโชคกัน

เส้นผ่าศูนย์กลางในหนึ่งเมตรอายุกว่าหกสิบปีแล้ว
บางคนใช้แป้งฝุ่นลูกเบาที่โคนต้น
แล้วก็ใช้แสงไฟส่องหาตัวเลข
บางคนแน่นอนครับหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายไว้

สามสาม ห้าสาม แล้วก็เลขใกล้เคียงต่างก็จดใส่กระดาษ

ในวันโค้งสุดท้ายก่อนออกสลากต่อไปนะครับ